รับไปเดี๋ยวนี้
วันนี้บุกมาหานางเอกคนสวยใหม่ดาวิกานะจ๊ะ
เรามีความข้องใจและอยากรู้มาก

วันนี้ก็เลยมาพร้อม
ใหม่ดาวิกาพิสูจน์กันเลยว่าเอวของน้องใหม่ ยี่สิบสอง จริงหรือเปล่า มีการตุงเกิด
ขึ้นหรือเปล่านะเจอกันนะจ๊ะดาวิ
สวัสดีครับ พี่อยากรู้ว่าคุณดาวิกาเนี่ย สวัสดีครับ
เขาเอวบางจริงปะ เออ เอวบางจริงไหม
ก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่าพี่เขาหุ่นดีแล้วก็ผอม
หนูเคยสัมผัสไหมจ๊ะ ยังไม่เคยครับ
ใหม่ดาวิกาเอวบางจริงไหมคะ จริงเหรอสัมผัสแล้วเหรอ บางครับ
เอ่อเคยถ่ายรูปแตะๆนิดหน่อย ถ้าตอบกับสื่อก็คือหนูเอวบางกว่าอยู่แล้ว
แต่ถ้าตอบกับตัวเองให้เตือนสติตัวเองก็คือพี่ใหม่ค่ะ
Okay. วัดเอว วัดเอวได้ไหมคะ มีการไหมตูหรือเปล่า วัดไหน
เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่พอ

คุณพุทธคุณอยู่ใกล้ใหม่ดาวิกามากสุด
เพราะฉะนั้นคุณใหม่ดาวิกาเอวบางจริงไหม บางมากบางจริง
จริงเหรอ มันบางเขาบอกว่าเท่า เอ สี่ บุรีฉันชอบบุรี

เขาบอกว่าหนูยี่สิบสอง
ยังไม่เคยมีใครมาวัดนะคะ มาวัดเอว เออ

วัดให้ดูหน่อยเร็วมัน ยี่สิบสอง จริงหรือเปล่า
พี่ก้าวใหม่โดนพี่พี่เอาสายวัดมาให้วัด

ของเปายี่สิบสองค่ะดูจากในรูปได้ ไหน ยี่สิบสาม

เป็นเพราะอะไรเรากินมาแล้วหนึ่งใช่ไหม จริง ข้าวมา
จริงแบบถ้าตื่นมาฟริ้งฟริ้งแบนๆก็คือแบบ
ยี่สิบสอง ครับแต่คิดว่าใหม่ยี่สิบสี่นะเพราะ ว่ากินข้าว อ๋อเหรอ อ่า เออ หรือว่าพี่รู้จักคำว่าตุงไหมคะพี่ก้าว อาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ออกกำลังกายเข้าได้นะ
ใช่ไหมคะหมายคนชอบมากเลยเนี่ย

ขอบคุณละกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ใหม่
ย